ส่วนที่สตูนเองก็มีเหตุกราดยิงเหมือนกันนะคะ
กราดยิงประมาณยี่สิบกว่านัดเลยก็ได้นะคะ
เข้าไปที่ร้านขายของชำแล้วก็ร้านขายของเบตเตอร์เล็ตค่ะ

แต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ตำรวจเขาบอกนะคะว่า

น่าจะเป็นปมขัดแย้งส่วนตัวซะมากกว่า
ตำรวจสพท่าแพรจังหวัดสตูนค่ะได้รับแจ้งว่ามีคนร้าย

ก็รีบนำกำลังลงไปตรวจสอบเลยนะคะ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยมีปลอกกระสุนหล่นเกลื่อนถนน

ก็มีนายอดีศักดิ์รังสรรค์วัยหกสิบเอ็ดปีเป็นเจ้าของบ้านค่ะ
ส่วนข้างบ้านนะคะมีรอยกระสุนสิบสามนัด
และมีกระสุนถูกถังน้ำมันหน้าบ้านอีกสองนัดด้วย
รวมถึงใกล้เคียงกันค่ะบริเวณหน้าบ้านเลขที่หนึ่งร้อย
ซึ่งเป็นบ้านของนายสุภาชัยรังสรรค์ลูกชายของนายอดีศักดิ์
ที่เปิดเป็นร้านแต่งรถจักรยานยนต์นะคะ
ก็มีร่องรอยกระสุนปืนถูกรถกระบะที่กระจกด้านข้าง
จนแตกแล้วก็ร้าวด้วย
นอกจากนี้นะคะบ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์สามทับ
ซึ่งเป็นร้านขายของเบตเตอร์เล็ตของนายศักตะวันสันเกาะอายุ สี่สิบแปด ปี
บริเวณหน้าบ้านและด้านข้างเนี่ยมีรอยกระสุนอยู่รวมแปดนัด
เจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐานนะคะ
ก็ต้องกันพื้นที่ห้ามบุคคลเข้าออก
เพื่อไปเก็บรวบรวมหลักฐานต่างด้วยค่ะ
ตรวจสอบพื้นที่แล้วก็สอบสวนเบื้องต้นแล้ว
เหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้มุ่งสังหารตัวบุคคลค่ะ
แต่ดูลักษณะแล้วจากการกราดยิงไปทั่วแบบนี้

เบื้องต้นก็เลยมุ่งประเด็นไปที่เรื่องส่วนตัวนะคะ
ซึ่งพอจะได้เบาะแสแล้วล่ะก็จะให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานก่อน
เดี๋ยวจะรีบตามตัวคนร้ายแล้วก็หาความกระจ่างในคดีนี้ให้
และที่สำคัญก็เจ้าหน้าที่ย้ำเลยนะคะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมือง
แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ความไม่สงบด้วยค่ะ